การต้านการทุจริตเนี่ยเริ่มได้ที่ตัวเรานะฮะ

ประชาชนเราต้องไม่เมินเฉยนะครับ
วันนี้เราจะพาไปดูกันว่าการทุจริตไทยในสายตาชาวโลกเป็นอย่างไร
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีแนวทางแก้ไขอย่างไรบ้าง
ติดตามพร้อมกันเลยนะครับ ผลการจัดอันดับดัชนีการรับรู้การทุจริตหรือ ซี พี ไอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไทยได้ สามสิบหก คะแนนจาก หนึ่งร้อย คะแนน อยู่อันดับ หนึ่งร้อยสี่ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก และเป็นอันดับ ห้า
ประเทศอาเซียน อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่าไทยได้คะแนนลดลง
จากปัญหาการให้และรับสินบน การคอร์รัปชันโดยเจ้าหน้าที่รัฐ
ขณะที่ผลสำรวจของซุปเปอร์โพลพบว่า
ค่าความไว้วางใจของประชาชนต่อองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญต่ำกว่าครึ่ง
โดยปปชได้ร้อยละ สี่สิบสองจุดสองแปด
ด้วยเหตุนี้ปปชจึงให้คำมั่นสัญญาว่า
ภายในสองปีข้างหน้าปปชจะเป็นองค์กรที่กระฉับกระเฉง

จนกระทั่งถึงปี สองห้าแปดศูนย์ ประเทศไทย
จะต้องเป็นหนึ่งในยี่สิบอันดับของโลก
มีคะแนนร้อยละแปดสิบคะแนนขึ้นไป
ที่ผ่านมาปปชได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานและภาคีระหว่างประเทศ
ทำให้สามารถนำตัวผู้กระทำความผิดมารับโทษ
ที่ปปชได้ประสานข้อมูลกับกระทรวงยุติธรรมและหน่วยงานสอบสวนกลางของสหรัฐ
คดีนี้ถือเป็นคดีทุจริตระหว่างประเทศคดีแรก
ที่สามารถลงโทษผู้กระทำความผิด
คดีเหมืองทองอัคราเป็นอีกคดีที่ปปชได้รับเบาะแส
จากคณะกรรมการหลักทรัพย์และการลงทุนของประเทศออสเตรเลีย

ณวันนี้ไทยเนี่ยเป็นภาคีสมาชิก
อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริต
ความร่วมมือจากต่างประเทศเท่านั้น ปปชยังเชื่อมั่นว่ากุญแจสู่ความสำเร็จในการป้องกันการทุจริตอย่างยั่งยืน
คือการมีส่วนร่วมของประชาชน